คุณผู้ชมครับเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่สระแก้วนั้นจำเป็นต้องใช้น้ำนะครับ
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งต้นทุนปัจจัยการผลิตที่สำคัญ
และจำเป็นจะต้องใช้น้ำมากถึง สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
ทำให้หน่วยงานต่างๆนั้นโดยเฉพาะกรมชลประทาน
ต้องเร่งเติมน้ำต้นทุนให้เพียงพอกับความต้องการใช้
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
อ่างเก็บน้ำพระปงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสาแก้ว
มีขนาดความจุอ่างที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
แต่หลังจากที่รัฐบาลประกาศให้อำเภออรัญญประเทศและอำเภอวัฒนานคร
ครอบคลุมพื้นที่ สองแสนเจ็ดพันห้าร้อย ไร่
เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสะแก้ว
ทำให้กรมชนประธานต้องวางแผนเพื่อเพิ่มน้ำต้นทุน
เพียงพอต่อความต้องการใช้
โดยเพิ่มขึ้นวันละไม่น้อยกว่า สี่พัน ลูกบาทเมตร
นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องมีการเตรียมน้ำค่อนข้างเยอะมาก
ณ ขณะนี้เองเราได้รับการติดต่อประสาน

ซึ่งจะใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นในระยะประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้า

นั่นก็หมายความว่าเราต้องจัดหาน้ำทุกรูปแบบนะครับเตรียมเอาไว้ให้
แผนการเพิ่มน้ำต้นทุนของกรมชนประธานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
จะเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำพระปงโดยการยกขอบสปินเวย์ให้สูงขึ้นอีกหนึ่งเมตรครึ่ง
คาดว่าจะสามารถเพิ่มความจุอ่างได้ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศมีคลองพรมโหดเป็นแหล่งน้ำสำคัญ
แต่ปัญหาคือมักมีปัญหาภัยแรงและน้ำท่วมเกิดขึ้นเสมอ
เนื่องจากว่าแต่ละปีมีปริมาณน้ำในคลองพรมโหดที่มีน้ำไหลผ่านมากกว่า สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่สามารถเก็บน้ำไว้ใช้การได้ไม่ถึง สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
พรมโหดเนี่ยนะครับมีน้ำไหลมากกว่า สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
ในขณะที่เราเก็บไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่สุดมันต้องท่วมแน่ๆที่อำเภออรัญญประเทศ
เพราะฉะนั้นเราจะหาทางที่จะป้องกันลดผลกระทบอันเนื่องมาจากอุทกภัยที่เกิดในอำเภออรัญญประเทศอย่างไรบ้าง
ซึ่งในมาตรการต่างๆเหล่านั้นต้องดูควบคู่กับเรื่องของการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำด้วย
ซึ่งกรมชลประทานจะต้องวางภาพรวมให้ได้
ภายในปีนี้นะครับในปีประมาณอีกหนึ่งปีจากนี้ไปให้จบให้ได้
แผนการกักเก็บน้ำในคลองพรมโหดเบื้องต้นได้มีการสร้างแก้มลิงสาธารณะ
และในอนาคตจะมีการสร้างฝ่ายเพื่อชะลอการไหลของน้ำ
ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้ครอบคลุมทั้งภาคอุตสาหกรรม
การเกษตรและรักษาระบบนิเวศได้อย่างยั่งยืน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน